วันนี้มาร่วม happy birthday ให้กับหนุ่มน้อยหน้าใสคนนี้กันก่อนเลยนะคะ
สำหรับน้องนายนพัฒน์เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ
วันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์เลยก็ว่าได้
ซึ่งน้องนายนพัฒน์เองเมื่อวานนี้ควงคุณแม่หมูนะคะ
ไปร่วมทำบุญให้กับมูลนิธิบ้านเด็กโสสะแห่งประเทศไทย
ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนให้กับมูลนิธิถึงสามแสนบาทคุณผู้ชมโอ้เยอะ
พร้อมกับถูกเซอร์ไพรส์จากน้องในมูลนิธิด้วย
จะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวต้องรอถามนะคะซึ่งทั้งสองแม่ลูกก็ได้เล่าความน่ารัก
เกี่ยวกับของขวัญวันเกิดให้ได้ฟังด้วยเขาให้อะไรกันเดี๋ยวรอฟัง
รวมไปถึงที่หลายคนลุ้นว่าน้องนายเนี่ยอายุอนามก็ยี่สิบสองปีแล้ว
เรียนก็จบแล้วแม่หมูจะไฟเขียวเรื่องหัวใจหรือเปล่าไปฟังค่ะ
มีแล้วเมื่อวานขอของขวัญแม่ไป ใช่เขาเมื่อวานหลังหลังจากเลิกงาน
ตอนงานที่โรงแรมดับเบิ้ลยูโฮเทลนะเลิกประมาณสามทุ่ม
เขาก็บอกแม่ขอของขวัญอะไรหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้เราก็อะไรไปดูหนังเป็นเพื่อนหน่อย
ตอนแรกเราก็บอกไม่เอาแม่ง่วงนอนกว่าจะแบบก็มันดึกเกินไปแล้วไม่
พอสักพักเราก็นั่งนิ่งแล้วก็นึกได้อุ๊ย
มันดีแค่ไหนที่เขาแบบว่าขอเราไปดูหนังให้เราไปดูหนังแล้วเป็นของขวัญวันเกิดอะ
วยพรอะไรก็ขอให้ ก็ให้ชีวิตมีความสุขสุขเยอะสุขเยอะทุกน้อยๆค่ะ
ใช่ทำทุกปีเป็นขอขมาครับขอขมาสิ่งที่ผมเรื่องเกินคุณแม่
แล้วก็ทำให้เขาเสียใจหรือเหนื่อยกับผม ไม่ น้อยค่ะน้อย ก็ขอเข้ามาครับแล้วก็ถึงช่วงสำคัญคือขอพร
เป็นเป็นห่วงอะไรบ้างเหรอคะก็ก็ตอนนี้เรียนจบแล้วสัญญา

แล้ว สัญญาอะไร จะจะไม่มีแฟนแล้วถ้ายังเรียนไม่จบ
เขาสัญญาว่าจะไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เรียนจบแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไฟเขียวแล้วมีแฟนได้ เปล่าไม่ ไม่อยากอยากให้สัญญาต่อ อยากต่อสัญญา น้องนายว่าไงคะ ก็ผมตอนนี้ก็ มุ่งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองเลย
ก็ยังเป็นคนหน้าที่มาก่อนเสมอเช่นกัน

แม่หมูโอเคไฟเขียว
ให้ยกเลิกสัญญานั้นได้ก่อน
แต่ว่าก่อนที่จะเรียนจบเนี่ย

ซึ่งน้องนายก็รักษาสัญญามาโดยตลอด
หลังจากนี้ก็คาดว่าน่าจะรักษาสัญญาไปเรื่อย

ถือว่าเป็นนุ่มที่เติบโตมา
ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่สุดแสนจะอบอุ่นเลยนะ
ใช่ค่ะจากเด็กน้อยตุ้ยนุ้ยนะคะ

ปลื้มด้วยจริงชื่นชมคุณแม่หมูด้วยนะคะ
เก่งนะเลี้ยงลูกมาคนเดียวนะคะ
จนถึงขนาดนี้นะคะแม่ลูกคู่นี้